ถามน้องสาวผมดีกว่าแล้วถามคุณผู้ชมด้วย
น้ำแข็งครับน้ำแข็งอยู่ในบ้านหลังนี้คนเดียว
แล้วสามปีที่ผ่านมา มีผู้ชายคนหนึ่งบ้านอยู่ห่างจากน้ำแข็งไม่ไกล ค่ะ อ่า
เข้ามาในบ้านน้ำแข็งนะเข้ามาในรั้วแล้วมายืนจ้องจ้องมองมองอยู่แบบเนี้ย
ความปลอดภัยในชีวิตน้ำแข็งอยู่ตรงไหน
ถามแค่นี้ตลอดสามปีที่เจอมาแล้วไม่ได้เจอครั้งเดียวด้วยอะ
คือเชื่อเลยความรู้สึกน่าจะเหมือนกับผู้หญิงที่อยู่บ้านอันนี้คนเดียว
คือมีบ้านเหมือนไม่มีถึงบ้านปั๊บต้องขังตัวเองอยู่ในห้อง
จะออกไปเดินสูดอากาศจะเดินเล่นหน้าบ้านในบ้านเขาด้านหลังเป็นสวนเห็นไหม

พี่เบิร์ตห้องนอนเคยอยู่ตรงใกล้โรงรถไม่เอาแล้วไม่กล้าอยู่หรอก
เดี๋ยวเจอใครมาแบบเปิดหน้าต่างแล้วมาส่องดูไม่ไหว
คุณผู้ชมนี่เห็นภาพตรงนี้ยังไม่น่ากลัวหรอกนะ
คุณสุภาพสตรีดูผักข่าวนี้แล้วคอมเมนต์มาหน่อย
เดี๋ยวดูภาพตอนที่เขาเข้ามา
นางสาวพิญญาดาอายุสามสิบสี่ปีชาวตะบนควนลังหัดใหญ่สงขลา

หลักฐานจากกล้องวงจรปิดเอาไปแจ้งความกับตำรวจสภหาดใหญ่
คือเพื่อนบ้านเป็นผู้ชายอยู่ห่างจากไปบ้านเธอไปสักยี่สิบเมตร
ปีนกำแพงเข้ามาในบ้านครับนี่นี่กำแพงก็สูงนะ
เทียมหัวนะแล้วเข้ามามายืนจ้องที่หน้าต่างนี่ครับคุณผู้ชม
ที่ผมถามคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงเป็นสุภาพสตรีเนี่ย

โอ้นี่เดินเข้ามาเหมือนเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกันเลยนะ
โอ้โหสนิทก็ไม่ทำกันป่ะ
นี่เข้ามาถึงเนี่ยถึงหน้าประตูเลย
เอานะผมจะไล่ให้ฟังนะทำไมสามปี
กลางดึกคืนวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นี่ภาพนี้
ครั้งนั้นเดินมาวนเวียนที่โรงรถ
พยายามจะบิดลูกบิดประตูบ้านด้วยนะ

เพื่อนบ้านคนนี้ก็ปีนเข้าไปอีกตอนกี่โมงรู้ไหมน้ำแข็ง
ทุ่มแล้วดูบ้านแถวนั้นข้างหลังเป็นสวนยางนะ

นางสาวพิญญดาเล่าบอกว่าแต่ก่อนห้องนอนอยู่ตรงโรงรถ
แบบที่น้ำแข็งบอก แต่พอรู้ว่าเพื่อนบ้านทำแบบนี้ อืม
ย้ายห้องนอนฮะชีวิตเธอไม่ปกติ
ผมบอกแล้วกลับมาก็หวาดระแวงขังตัวเองอยู่ในห้อง
โอ้ยเสียประสาทนะ
เพราะอะไรอะไม่กล้าออกมา
เพราะดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะมีเป้าหมายอยู่ที่ตัวเธอ

เธอบอกว่าฉันไม่ได้นิ่งนอนใจหรอก
ทุกครั้งที่ผู้ชายคนนี้เข้ามาฉันก็ไปแจ้งครอบครัวของเขา

เอาแล้วครอบเดี๋ยวนะเงียบคือครอบครัวเขาเงียบไม่ทำอะไร เลยเหรอ ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ก็คงทำอะไรไม่ได้คงได้แค่เตือนแต่ผู้ชายคนนี้ไม่หยุดทำไง

ตำรวจว่ายังไงครับคุณพิญญดาเล่าให้ฟัง
อาจจะประสงค์ต่อต่อบุคคลเนอะ
เพราะว่าทุกครั้งที่เราเข้าบ้านเขาจะแอบมองตลอด

กลับมาตอนเย็นมันต้องรีบเข้าบ้าน
ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อะ สามปีแล้วที่เราเจอแบบนี้
คือระแวงอะเอาจริงคือแบบกลับบ้านมาคือนอนไม่หลับ

แจ้งไปโอเคแหละเขามาแต่ว่าเขาก็บอกจะดำเนินคดีให้
แต่ครั้งนี้เนี่ยคดีมันไม่คืบหน้าเหตุมันยังไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ย
หลังเกิดเรื่องครั้งล่าสุดนะฮะหลังเกิดเรื่องครั้งล่าสุด
เธอไปแจ้งตำรวจสภหัดใหญ่อีก
แต่ตำรวจก็เข้าไปคุยกับบ้านผู้ก่อเหตุแล้ว
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับ อ้าวไหนเล่ามาไม่ไม่ไม่เห็นสามปีเลยเบิร์ต
จากการตรวจสอบพบว่า สิบ ตุลาคม
พันห้าร้อยหกสิบสาม สามปียัง หกสาม หกสี่ นี่หกห้าจะหมดปีแล้วครับ เออสามปีที่แล้ว
เมื่อสิบตุลาคมปีหกสามนายสุวัชชัยอายุสี่สิบ
ผู้ก่อเหตุเคยถูกนางสาวพิญญาดาไปแจ้งความบุกลุกมาแล้วหนึ่งครั้ง
แล้วต่อมาสิบแปดกุมภาพันธ์สองพันหกสิบสี่สารตัดสินจำคุกหนึ่งปี
สุวัชชัยรับสารภาพสารลดโทษจำคุกเหลือสองเดือนปรับห้าพันบาท
โทษจำให้รอลงอาญาหนึ่งปี
แต่เนื่องจากผู้ก่อเหตุกระทำความผิดซ้ำ
คราวนี้พันธบทเอกอัครวุฒานีรัฐ
ท่านผู้กำกับการสภ.หัดใหญ่
จึงรับเรื่องและสั่งการให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุจนถึงที่สุด
นอกจากนี้จะให้เพิ่มความถี่ในการตรวจตราบ้านพักให้มากขึ้น
จะบูรณาการกับหน่วยงานท้องถิ่น
สาธารณสุขสาธารณสุขทำไมต้องมา
ก็มาดูอาการพี่คนนี้หน่อยว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก
เนี่ยแล้วคุณพีรดาบอกว่าพอกลับมาบ้านทีนะ
ต้องแบบว่าดูรอบบ้านงัดดูก่อนว่ามันมีร่องรอยการงัดแงะไหม

รับราชการอยู่ต่างจังหวัด
แล้วสามีจะกลับมาทุกยี่สิบวัน
งั้นแปลว่าในห่วงยี่สิบวันคือเธอก็อยู่คนเดียว

โทษนะผมเป็นสามีพี่เขาผมทำงานไม่รู้เรื่อง
พวงหวาดระแวง เมียเนี่ยวันไหน คุณคุณตำรวจครับ เป็นอะไรหรือเปล่า
ไอ้ครั้งแรกเนี่ยท่านมักจะให้เหตุผลได้ว่า
ยังไม่เกิดความเสียหาย แต่นี่มันสุ่มเสี่ยงจะเกิดความเสียหายแล้วนะครับ ค่ะ
ยังไงดูแลเธอด้วยฝากด้วยครับขอบพระคุณครับ